แล้วก็เตรียมพร้อมในการรับมือกับการระบายน้ำ
คือปฐุมเจอการประบายน้ำสองฝั่งนะ

และฝั่งทั้งจากรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เลยมีแบบเหมือนแม่น้ำประกบสองด้านเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะก็เป็นช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล
ของนครนนทบุรีไปดูที่นนทบุรีกันก่อนนะฮะ
นนทบุรีก็มีการเร่งนำกระสอบทรายไปวางเพิ่ม
แล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำเต็มกำลังที่บริเวณท่าน้ำนน
หลังจากที่เมื่อวานมีการแชร์ภาพกันคุณ
แชร์ภาพน้ำมันผุดน้ำมันผุดออกจากลานปูนตรงท่าน้ำ
แสดงว่าน้ำข้างใต้ตรงน้ำแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
มันเริ่มดันขึ้นมาแล้วคุณ
ดันจนเป็นน้ำผุดแบบนี้นะครับ
โดยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี นครนนทบุรีนะฮะ

พร้อมให้ความมั่นใจว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้
คือนนทบุรีเองยังรับมือไหว
เพราะว่าระดับน้ำยังต่ำกว่าปีห้าสี่
หากไม่มีพายุฝนตกเพิ่ม
แล้วก็เติมน้ำในเขื่อนเจ้าพระยา
หรือว่าเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์นะครับ
ส่วนน้ำผุดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้บริเวณลานปูนเนี่ย
คือท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ

ทางเทศบาลเองก็เร่งสูบน้ำออกแล้วและคาดว่าไม่เกิน
ทะเลที่หนุนสูงเนี่ยจะลดลงทำให้น้ำเนี่ยเอ่อท่วมลดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะน้ำเนี่ยยังคงเอ่อท่วมบริเวณลานปูนอยู่แต่ว่าถือว่า
ลดระดับลงนะคุณนะ ตรงนี้มีการกั้นกระสอบทรายกันน้ำไว้อย่างเต็มที่
เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่พื้นที่เขตเทศบาล

เพราะว่าตรงนี้เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็เป็นเขตทางพื้นที่ราชการด้วยนะฮะ
ไปตรวจสอบในส่วนของปฐุมธานีนะฮะ
โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายยกอบจปฐุมธานี

พร้อมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

สาขาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคปฐุมธานี
พากันล่องเรือตรวจระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
และภารกิจที่สำคัญก็คือไปช่วยกัน
ในการที่จะดูแลประชาชน

ย้ายปลั๊กไฟย้ายมิเตอร์ไฟย้ายสายไฟอะไรต่าง

คุณเพราะว่ากลัวเรื่องของไฟดูดไฟช็อตอะไรเนี่ยนะครับ
จากนั้นมีการลงพื้นที่ตลาดอิงน้ำ
ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ตำบลบางเตยที่อำเภอสามโคก

พร้อมกันช่วยย้ายปลั๊กไฟแล้วก็ยกสิ่งของขึ้นที่สูงเหมือนกันนะฮะ
โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์นายกอบจปฐุม
ก็เปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือ
พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่

น้ำมันอาจจะท่วมถึงกลัวประชาชนได้รับอันตรายนะครับ
ลงพื้นที่ครั้งนี้ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
แล้วก็น้องจากวิทยาลัยเทคนิคปฐุมธานี
โดยมีทั้งอาจารย์มีนักศึกษามาร่วมแก้ปัญหาให้กับประชาชน
อกจากนี้ยังจัดอุปกรณ์ตรวจสอบกระแสไฟรั่วในน้ำ

หากในน้ำมีกระแสไฟฟ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันจะสั่นทันที
ก็มอบให้กับผู้นำชุมชนบางส่วน
เอาไว้ใช้ในหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับ

โดยจัดเจ้าหน้าที่จากอบจ.ปทุม
ไป เกาะติดนะฮะที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาธเลย
เฝ้าดูระดับน้ำในเขื่อนเจ้าพระยา

ก็จะรู้แบบเหตุการณ์เรียลไทม์นะ

เพื่อการรับมือได้ทันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ที่อำเภอบางไซเนี่ย

เริ่มปล่อยน้ำเกิน สามพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์วิกฤต

ช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ย

ปฐุมธานีก็ต้องเตรียมความพร้อม
โดยเฉพาะโบราณสถานสำคัญต่าง
ได้นำแท่งเบรเออร์มาล้อมแล้วก็สูบน้ำออก
แม้ขณะนี้นะครับความรุนแรงคือ

แต่ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะฮะ

ใช่ค่ะเพราะว่ากองอำนวยการน้ำแห่งชาติ

เตือนทั้งกรุงเทพมหานครนนทบุรี

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเกณฑ์สูงสุด
ก็คือ สามพันห้าสิบ ถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
ซึ่งน้ำก็จะไหลออกสู่อ่าวไทยช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม
และช่วงนั้นคุณผู้ชมจะมีน้ำทะเลหนุนสูง
ก็คาดว่าจะส่งผลกระทบทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญา
เพิ่มสูงขึ้นจากเดิมนะประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ดังนั้นค่ะย้ำเตือนกันเลยคุณผู้ชม
พื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังอยู่พื้นที่ตรงไหนบ้าง
พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาฟังดีเลยนะคะ
หนึ่งเลยก็คือจังหวัดปฐุมธานีกับนนทบุรี
บริเวณพื้นที่รุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำ
ฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาและที่สำคัญกรุงเทพมหานครค่ะ
บริเวณพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพญา
โดยระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบให้ระดับน้ำ
ล้นคันป้องกันน้ำริมแม่น้ำของกรุงเทพมหานครนะคะยก
ยกเว้นที่ไม่มีระบบคันป้องกันริมแม่น้ำ
ซึ่งทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาก็ อยากให้ติดตามสถานการณ์น้ำ
อย่างใกล้ชิดตรวจสอบเรื่องความมั่นคงของอาคาร
ป้องกันริมแม่น้ำเสริมคันกั้นน้ำด้วย
แล้วต้องมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลแจ้งเตือนข่าวสาร
ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้ทราบ
แล้วก็เตรียมเครื่องมือบูรณาการเพื่อความพร้อม
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบกับประชาชนด้วยนะคะ